คุณผู้ชมคะวันนี้ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน ก็เป็นวันที่กลุ่มนักเรียนเลวเขาประกาศเอาไว้แล้วนะคะ
ว่าจะมีการชุมนุมใหญ่กันครับนัดเจอกันตอนแรกเนี่ยที่แยกราชประสงค์
แต่ว่าวันนี้ฝนตกหนักมากอยู่อยู่ก็ตกหนักมากนะคะ
ก็เลยต้องมีการประกาศย้ายสถานที่ไปจัดกันใต้สถานีรถไฟฟ้า
บี ที เอส สยามค่ะก็มีกิจกรรมต่างๆเกิดขึ้นมากมายนะคะ
พาคุณผู้ชมไปติดตามบรรยากาศสดกันทีมข่าวของเราอยู่ที่นั่นแล้วนะคะ
จนถึงณขณะนี้นะครับยังคงมีการปราศัยอย่างต่อเนื่อง
ของกลุ่มเครือข่ายที่มาขึ้นบนเวที
ขณะเดียวกันตลอดทั้งวันวันนี้นะครับตอนแรก
จะจัดกิจกรรมบริเวณแยกราชประสงค์
แต่มีฝนตกหนักลงมาทำให้ต้องมาเลื่อนจัดกิจกรรม

ตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับ

โดยมีกลุ่มกาดของกลุ่ม ปลดแอบนะครับ
เคลียร์พื้นที่ให้บริเวณถนนพระรามหนึ่ง

ตั้งแต่แยกเฉลิมเผ่ามุ่งหน้าแยกประทุมวันสี่เลน
ซึ่งแก่นำของกลุ่มนักเรียนเลวได้
นำเอารถหกล้อที่ติดตั้งเครื่องเสียงขนาดใหญ่
จอดไว้เพื่อปราศัยให้กับกลุ่มมวลชน
พร้อมเปิดเพลงต่างๆที่เกี่ยวข้องกับผู้ชุมนุม
และเพลงอื่นนะครับที่สร้างความสนุกให้กับผู้ชุมนุมด้วย

สตาฟเดินแจกสติ๊กเกอร์ติดแขนแบ่งแยกอายุ
โดยสติ๊กเกอร์สีส้มสำหรับเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปี
และสติ๊กเกอร์สีชมพูสำหรับเด็กอายุตั้งแต่ สิบห้า ปี
จนถึงสิบแปดปีเพื่อแยกกลุ่มให้ชัดเจน
และช่วยเหลือหากเกิดการสลายชุมนุมจากเจ้าหน้าที่ด้วย

รูปแบบการจัดกิจกรรมของกลุ่มบุคคลต่าง
ที่มีความคิดเห็นทางการเมืองในการเรียกร้อง

โดยมีการเขียนข้อความลงบนป้ายผ้า
ร้องเพลงแรปขับไล่รัฐบาล
การแสดงออกถึงความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา
การแสดงออกถึงการที่เด็กนักเรียนหญิงถูกล่วงละเมิดในโรงเรียนแล้วถูกครูเพิกเฉย
พร้อมทั้งมีการปล่อยลูกอุกาบาทยางลมนะครับ
เป็นการแสดงสัญลักษณ์ว่ากลุ่มนักเรียนเลวนี้นะครับ
จะพุ่งชนไดโนเสาร์ที่เปรียบเทียบกับกลุ่มผู้ใหญ่ที่มีความคิดล้าหลัง
ไม่รับฟังความคิดเห็นและยังยึดติดกับความเชื่อเดิมๆให้สลายไปด้วย
ขณะเดียวกันนะครับน้องพลอยนักเรียนชั้นม สี่ กลุ่มนักเรียนเลว
ที่ถูกพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจนครบาลลุมพินี
ออกหมายเรียกในข้อหาฝ่าฝืนพรกฉุกเฉิน
เยาวชนในฐานะเยาวชนจัดการชุมนุมในวันที่ สิบห้า ตุลาคม
ที่บริเวณแยกราชประสงค์เปิดเผยว่าไม่รู้สึกกังวลหรือเกิดความหวาดกลัว
แต่มองว่าถูกกลั่นแกล้งเพราะเป็นการออกมาเรียกร้องสิทธิ์ขั้นพื้นฐาน
ตามปกติของประชาชนที่ออกมาเรียกร้องในฐานะเยาวชนคนหนึ่ง
แต่กลับถูกเจ้าหน้าที่รัฐใช้กฎหมายในการดำเนินคดีอย่างไม่ชอบธรรม
แต่ยืนยันว่าจะไปพบพนักงานสอบสวนตามหมายเรียก
ในวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนนี้อย่างแน่นอนครับ

คือรัฐบาลอะมันเราประเทศเราไม่ได้เป็นประชาธิปไตยจริงๆแล้ว
รัฐบาลไม่ว่าจะออกหมายจับมากี่คนไม่ว่าคุณจะจับแกนนำไปอีกกี่รุ่นก็ต้องพูดได้เลยว่าคุณจับไป
ขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆอยู่ดี ให้คุณผู้ชมดูบรรยากาศล่าสุดขณะนี้นะครับที่ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่
นี้เป็นการปราศัยของพระสงฆ์นะครับในเรื่องของศาสนา
ขณะเดียวกันยังคงมีการปราศัยที่ต้องรออีกนะครับประมาณ สี่ถึงห้า การปราศัย
ด้วยการกิจกรรมหลังจากนี้ตอนแรกวางไว้ว่าจะจบกิจกรรม
ในช่วงเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาแต่ตอนนี้คาดว่าน่าจะจบในช่วง ยี่สิบสองนาฬิกานะครับ
ขณะเดียวกันกิจกรรมต่างๆวันนี้ตลอดทั้งวัน
แล้วก็ยังคงมีกิจกรรมอย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกับตรงนี้
กิจกรรมการประสัยเรื่องศาสนาหลักๆของวันนี้กลุ่มนักเรียนเลว
ปราศัยของเรื่องการศึกษาและโจมตีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ

ขอบคุณคุณศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะคะ

เพราะว่าไม่ได้มีการปะทะหรือว่าความรุนแรงอะไรเกิดขึ้น
เบื้องต้นบอกว่าจะจบสามทุ่มแต่ดูทรงแล้วเหมือนจะยืดเยอะเหมือนกันนะคะ
คือในส่วนของกลุ่มนักเรียนเร็วเนี่ยตอนนี้เขาบอกว่าเขายกระดับก็คือ
ขับไล่พลเอกประยุทธ์จันโอชาออกจากตำแหน่งนายก
ก็เหมือนกับข้อเรียกร้องหนึ่งของกลุ่มรัศดรนะฮะ
กลุ่มรัศดรเนี่ยนัดชุมนุมใหญ่อีกครั้ง ยี่สิบห้า พฤศจิกายนที่หน้าสำนักงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์
พรุ่งนี้ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนเนี่ยมีแนวร่วม
จะไปชุมนุมที่ถนนอักษะตอนสี่โมงเย็น